ลพบุรีกันหน่อยก็แล้วกันครับยังอยู่ในวัดนะฮะ
แต่ว่าวัดนี้เป็นเรื่องน่าเศร้าเพราะว่าท่านเจ้าอาวาส
จู่มรณภาพกระทันหันหลังจากเมื่อวานนี้
เพิ่งจะรับเงินกระถิ่นมาเองนะฮะ
เตรียมจะจัดงานกระถิ่นธรรมนุบำรุงวัดครับ
ก็ต้องงัดหน้าต่างแบบนี้เพราะว่าเป็นลูกกรงเหล็กนะฮะ
งัดไปเพื่อจะไปจัดการกับร่างของท่านเจ้าอาวาสครับ
ตำรวจโรงพักบ้านหมี่ที่ลบบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับ
รับแจ้งว่าเจ้าอาวาสมรณภาพไปตรวจสอบในกุฏิ
พบพระครูปิยะคามพัฒนกิจอายุห้าสิบสองปี
เจ้าอาวาสวัดบ้านหมี่ใหญ่ในตำบลโพนทองครับ
มรณภาพบนที่นอนนอนคว่ำหน้านะครับ
ลมยังเปิดอยู่ด้วยแล้วก็มีโน้ตบุ๊กเงินสด
เป็นเงินกระถิ่นวางอยู่ใกล้กัน
ตรวจสอบร่างกายของท่านเจ้าอาวาสไม่มีแผล

คาดว่ามรณภาพมาแล้วไม่ต่ำกว่า เก้าถึงสิบ ชั่วโมง
เรามีโอกาสได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ครับ
บอกว่าจริงๆเมื่อวานนี้นะช่วงเย็นๆคุณขวัญคุณผู้ชม

วัดเนี่ยเพิ่งจะรับกฐินสามัคคีประจำปีเนี่ยนะฮะ
นาฬิกาสามสิบนาทีช่วงเย็นๆห้าโมงครึ่งตอนเย็น
ก็เห็นเจ้าอาวาสท่านยังเดินอยู่ในวัด
พอตกค่ำลูกศิษย์มาบอกบอกผู้ใหญ่บ้านว่า
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปดูหน่อยเจ้าอาวาสเหมือนท่านแน่นหน้าอกแล้วท่านอาเจียนด้วย
ก็เลยรีบพากันไปดูทั้งตัวผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ลูกบ้าน

พอมาถึงเนี่ยตอนนั้นเจ้าอาวาสท่านบอกว่าอาตมาค่อยยังชั่วแล้วคุณโยม
กลับไปเถอะไม่มีอะไร ก็ไม่คิดครับ
เพราะพอรุ่งเช้าหกโมงครึ่งพระลูกวัดก็รอฮะ
คือพระที่เขาเพิ่งจะบวชพรรษาน้อยๆก็ต้องรอพระที่อาวุโสกว่าเนี่ย
ท่านนำเดินรับบิณฑบาต

รอพระอาจารย์ก็คือท่านเจ้าอาวาสเนี่ยออกบิณฑ์ทุกวันเหมือนเช่นทุกวันฮะ
แต่ปรากฏว่าท่านยังไม่ออกมาบินสักที เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีเสียงตอบรับด้วยไปเรียกแล้วก็เงียบโทรศัพท์ก็ไม่มีคนรับ
ตัดสินใจพังหน้าต่างที่เป็นลูกกรงเหล็กตอนที่เราเห็นตอนแรกเลยฮะ
ที่งัดงัดแงะแงะนั่นนะฮะคือพังเข้าไปเพื่อจะไปดูว่าท่านอยู่ในกุฏิท่าน
หรือไม่อย่างไรแล้วก็ไปเจอภาพที่ทำเอาหลายคนก็ตกใจ
คือท่านนอนฟุบอยู่แล้วมรณภาพแล้ว มรณภาพ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงก็แสดงว่า
ตั้งแต่ช่วงกลางคืนที่ผ่านมา กว่าจะเข้าไปได้ไม่ง่ายครับอืม
เนี่ยฮะสอบถามจากญาติคาดว่าท่านเจ้าอาวาสอาจจะพักผ่อนน้อย
บวกกับมีโรคประจำตัว เลยอาจเป็นสาเหตุของการมรณภาพอย่างกระทันหัน
ญาติโยมเองก็ไม่มีใครติดใจในการมรณภาพครั้งนี้นะครับ
ก็ส่งร่างท่านพิสูจน์ที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
ก่อนจะให้ทางครอบครัวหรือว่าญาติโยมเนี่ย
นำร่างของท่านประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปฮะ